ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ช่วงนี้ปรับลดลงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทองคำรวมทั้งน้ำมันครับ
ราคาน้ำมันตลาดโลกนั้นราคาปรับลดลงต่ำที่สุดในรอบ เจ็ด ปี
ส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศนั้นก็ปรับลดลงตามไปด้วยนะครับ
แต่คาดการณ์ต่อไปมองไปในปีข้างหน้าครับ
พบว่าในปีหน้านั้นมีแนวโน้มว่าราคาน้ำมันนั้นอาจจะมีการ
ปรับลดลงแล้วก็ทำสถิติต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปีครับ
ปตทและบางจากประกาศปรับลดราคาน้ำมันขายปลีกภายในประเทศ
ทำให้ราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้เบนซิน เก้าสิบห้า จะอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ด บาท หก สตางค์
แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า นะครับ อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสี่ บาท สิบ สตางค์
ดีเซลครับอยู่ที่ราคาลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบเก้า
ซึ่งถือว่าเป็นการปรับลดราคาต่ำที่สุดในรอบ หก ปีกับอีก แปด เดือนนะครับ
ซึ่งก็เป็นผลมาจากราคาน้ำมันตลาดโลกที่ราคาปรับลดลงต่ำที่สุดในรอบ เจ็ด ปี
ราคาน้ำมันดิบดูไบอยู่ที่ สามสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อแบเรล
ไม่สามารถบรรลุเพดานการผลิตน้ำมันดิบใหม่ในช่วง หก เดือนข้างหน้านะครับ
ด้านนายมนูลสิริวัลผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน
การว่าราคาน้ำมันดิบยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำ
ในช่วงปลายปีนี้รวมไปถึงในปีหน้าตลอดทั้งปีครับ
โดยช่วงปลายปีนี้มีโอกาสที่จะทดสอบแนวรับที่ราคา
อยู่ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
และอาจจะลดลงต่ำที่สุดในระดับ สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อแบเรลนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นระดับราคาต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปีในช่วงปีหน้าครับ
ซึ่งก็จะทำให้ราคาน้ำมันในประเทศนั้นปรับลดลงอีกลิตรละ หนึ่งถึงสอง บาท
โดยแง่ดีนะครับก็จะเกิดขึ้นกับประชาชนเพราะว่าจะได้ใช้น้ำมันในราคาที่ถูกลง
แต่ว่าส่งผลให้ราคาสินค้าการเกษตรบางรายก็ราคาปรับลดลงตามไปด้วย
โดยเฉพาะยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมันที่ปัจจุบันนี้ราคาตกต่ำอยู่แล้วนะครับ